พาคุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชค่ะ คือมีผู้หญิงคนนึงอะค่ะเขามีอาการแปลกๆ คล้ายๆกับคนคลุ้มคลั่ง แต่ไม่ได้เป็นการคลุ้มคลั่งแบบทำร้ายคนอื่นนะคะ
แต่ว่าคนใกล้ชิดบอกว่าสงสัยว่าเธอถูกหมอมโนราทำของใส่หรือเปล่าเพราะว่าเธอไปร่วมงานงานหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเธอก็มีอาการแปลกๆเดี๋ยวลองไปดูงานนี้ดูค่ะ
ในพิธีด้วยคนแรกที่มีการเข้าทรงคือนายพานุกระจ่างจบอายุยี่สิบสาม
เป็นลูกชายของนางสาวออนอุมาเดชศรีอายุสี่สิบเอ็ด
คนที่มีอาการคลุ้มคลั่งอะค่ะครับ ญาติญาติเชื่อว่าหมอมโนราคนนี้
ทำของใส่นางสาวออนอุมา เพราะหลังจากกลับจากพิธีนี้
นางสาวออนอุมาแปลกเลยมีท่าทีแปลก ขับรถหายเข้าไปในถ้ำ
สำนักสงฆ์เขาแม่หน้าหมู่หนึ่งอำเภอทุ่งใหญ่ นี่คือออนอุมานะคะ
ญาติต้องแจ้งกู้ภัยให้ช่วยกันหา อยู่ดีขับรถหายเข้าถ้ำไปเฉยเลย
แต่หาเจอนะคะช่วยออกมา พอช่วยออกมาปุ๊บ
อาการเปลี่ยนไปเลยแปลกมากคลุ้มคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่อง
บอกแค่ว่าถูกคนทำของใส่ให้หลงรักผู้ชายคนนึง แล้วพูดเหมือนคนพูดเพ้อค่ะ
สุดท้ายต้องให้พระรดน้ำมนต์ให้แล้วก็นำตัวกลับไปรักษาที่บ้าน
ทีมข่าวก็ไปที่สำนักสงฆ์ถ้ำเขาแม่น่านะคะที่หมู่หนึ่ง
ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่ ไปถามพระอาจารย์สุรินทร์เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์
แล้วก็โอ้โหมันไม่รู้บังเอิญหรือยังไงอะค่ะ
นางสาวออนอุมานั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับญาติพอดี
เขามากันสามคนครับมาทำบุญพอดีเลย
ปินโตดอกไม้ทูบเทียนน้ำดื่มมาถวายเพลให้กับพระ
ทีมข่าวของเราก็เลยได้เจอ แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าสีหน้าท่าทาง
คุณออนอุมาก็ปกตินะก็ดูสดใสร่าเริงพูดจาปกติ
เนี่ยพูดจาปกติมากไม่ได้เหมือนแบบพูดจาเพ้อ
หรือมีอาการแปลกหรือคลั่งหรืออะไรเลย ก็เลยได้คุยกับลูกชายด้วยค่ะ
อืมลูกชายบอกว่าคือวันเกิดเหตุเนี่ย
แม่ก็นำอาหารนำปิ่นโตไปวัดที่สำนักสงฆ์ถ้ำเขาแม่นาค ครับ
หลังจากเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเข้าครัวทำกับข้าวก็ตำเครื่องแกงเอาไว้
อยู่ดีแม่มีอาการแปลก ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านไปเลย
ไม่บอกใครด้วยว่าไปไหนขี่ออกไปเฉยเลยหายไปเป็นครึ่งข้อนวัน
คนในบ้านเป็นห่วงพากันออกตามหาชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ออนอุมาขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในสำนักสงฆ์ถ้ำเขาแม่นาค
ก็เลยไปตามหาตัวประสานตำรวจประสานกู้ภัยเลยนะคะ
ให้ช่วยกันตามหาตัวหากันอยู่นานพอสมควรก็เป็นแบบเกือบชั่วโมงได้
เจอคุณออนอุมา อยู่ในถ้ำ พอเอาตัวออกมาจากถ้ำเท่านั้นแหละ
แปลกเลยสับสนเพ้อบอกแค่ว่าถูกทำของ
ถูกยาเสน่ห์ค่ะถูกทำเสน่ห์ให้หลงรักผู้ชายคนนึง
ตัวนางสาวออนอุมาคนที่คลุ้มคลั่งและมีอาการแปลกเนี่ยนะคะ
คือเธอก็คุยกับนักข่าวได้คล้ายกับปกติอะค่ะ
บอกว่าคืนวันที่ห้าตุลาคมครอบครัวกับญาติจัดพิธี
ตั้งโรงครูหมอมโนราแก้บนที่บ้านในหมู่บ้านจุลาพรสาม
มีญาติที่นับถือครูหมอมโนราทำพิธีให้
พิธีเริ่มขึ้นสองทุ่มจนถึงเช้าวันถัดไปก็คือหกตุลาคม
ญาติกับเพื่อนเพื่อนบ้านก็มาร่วมพิธี
ตอนทำพิธีครูหมอมโนราได้เข้าทรงร่างของลูกชายคือนายพานุ
ก็มีการแสดงท่าทางเต้นรำในแบบฉบับมโนราอยู่ในโรงพิธีสี่ชั่วโมงเลยนะคะ
เจ้าตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หลังครูหมอมโนราออกจากร่างลูกชายครูหมอมโนราก็เข้าทรงร่างของคุณออนอุมาต่อเลย
ก็ลุกขึ้นยืนรำกันอยู่พักใหญ่
พอรุ่งขึ้นจัดสำหรับอาหารนำข้าวใส่ปินโตดอกไม้ทูบเทียนน้ำดื่มไปวัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต

จุ่มรางจางนอนก็ไม่ได้ทำให้กิน

ได้เส้นให้กินนะ อันนี้ถือได้ได้โต๊ะเลย

เขาห่างเหินไปไม่ได้ทำ ค่ะเงินไม่ได้ทำไมเลยนี่

สุดท้ายคุณออนอุมาบอกว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้
คือเธอเนี่ยต้องเป็นคนรับช่วงต่อสืบสารครูหมอมโนรา
ต้องรับต่อมา ครับ
ก็เลยจะต้องมีการแก้บนครูหมอมโนราเร็วนี้
ไม่เกินพฤศจิกายนนี้จะต้องตั้งหิ้งเคารพบูชานำสิ่งของมาเซ่นไหว้
ตามที่ปู่ย่าตายายเคยทำมา
นี่คือต้นเรื่องที่ทำให้เธอมีอาการแปลก
เข้าร่วมพิธีแล้วเธอก็ต้องรับช่วงต่อครูหมอมโนรามา ครับ